โจรขโมยชุดชั้นในมาอีกแล้ว
คือที่พื้นที่ตรงนี้นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร
ไปเจอกับโจรขโมยชุดชั้นใน

มันเล่นกวาดทั้งราวไปเลย

กลับมาเฮ้ยผ้าที่ตากไว้หายไปไหนหมด
โดนขโมยไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ขโมยบ้านเดียวขโมยหลายบ้านด้วย

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
หนึ่งในผู้เสียหายคือนางเบญชยายอดบัวผันอายุสามสิบหกปี
เธอเล่าว่าตากชุดชั้นในที่บริเวณข้างบ้าน
เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่พอถึงช่วงค่ำประมาณสักสองทุ่ม
กลับมาจากตลาดนัดจะเข้าไปเก็บชุดชั้นใน
มันคงแห้งพอดีแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเก็บพับให้เรียบร้อย
ปรากฏว่าชุดชั้นในหายไปทั้งหมดยี่สิบตัวครับ
ไม่เหลือสักตัวเลย ส่วนใหญ่เป็นชุดชั้นในยี่ห้อดังด้วย

คุณผู้หญิงจะรู้สึกเสียดายมากเพราะมันชุดเข้ากัน
มันแพง แพงด้วยแล้วมันเป็นชุดเข้ากันชุดรักชุดหวงอะว่าง่าย
แล้วถ้ารวมมูลค่าโอ้โหเป็นพัน
นะครับ เป็นพันนะครับไม่ใช่พัน ใช่ดิคะ
สองพันผมว่าเผลอสี่ห้าพัน เผลอๆ รวมๆแล้ว จริงๆ หลาย พันหลาย พัน
อาจจะเป็นหมื่นก็ได้เธอจึงมาโพสต์เตือนภัยใน
เฟซบุ๊คส่วนตัวครับแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
จำนวนมากนะหลายคนก็เคยถูกขโมยชุดชั้นใน
โอ้โหแล้วก็บอกเลยนะว่าพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกัน
อย่างที่ผมบอกไปไม่ได้มาขโมยบ้านเดียว
บ้านอื่นก็โดนฮะไปลองฟังเสียงเธอดูครับ
แล้วก็เสื้อในหกตัว หายหมดเลย หายหมดเลย อืมที่บ้านไม่ได้มีกล้องวงจรปิดใช่ ไหมฮะอืมมีสงสัยใครไหมครับพี่ ไม่มี กล้องวงจรปิดค่ะ ก็มีสงสัยอยู่แต่ทีนี้เราก็เอ่ยชื่อเขาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหลักฐาน
คือมันตามหาของไม่ได้เราก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าชุดชั้นในที่หายนี่คือเฉพาะของผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่ค่ะของผู้หญิงอย่างเดียวกางเกงชั้นในก็ของผู้หญิง
อะเนี่ยครับน่าเห็นใจจริงนะ ค่ะ
อีกคนนะฮะนางวราพรนานิมิตรนะครับอายุสี่สิบหกปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เธอเล่าว่าก็ถูกขโมยชุดชั้นในจนเกลี้ยงเลย
เธอเล่าว่าตากชุดไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วออกไปทำธุระนอกบ้าน
พอกลับมาถึงบ้านในช่วงบ่ายพบว่าหายหมดแล้ว
เมื่อสอบถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าไม่พบความผิดปกตินะ
อีกทั้งไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าคนแปลกหน้า
จึงไม่แน่ใจว่าหัวขโมยเป็นคนในพื้นที่หรือไม่
อันนี้เป็นเบาะแสสำคัญ ถ้าเกิดเป็นคนนอกสุนัข ค่ะ
แถวนี้ที่เลี้ยงไว้มันไม่คุ้นมันต้องเห่ามันต้องส่งเสียง
แต่เนี่ยหมาเงียบกิ๊บไม่เห่าไม่อะไรเลย
แสดงว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่คนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ
อีกคนนึงฮะขณะที่นางแก้วตาโกวินนะครับอายุสี่สิบสี่ปี
ผู้เสียหายอีกคนมีสามคนแล้วนะ สามคนแล้วโอ้โห
เธอเล่าว่าชุดชะในของเธอถูกขโมยไปก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้ว
แล้วมีชาวบ้านไปเจอในป่าข้างทางใกล้หมู่บ้าน

คือเหมือนประมาณว่าไปทิ้งเอาไว้หรือว่าตกหรือไว้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือเจออยู่ตรงนั้นซึ่งรวมทั้งชุดชะในของคนอื่น
แล้วก็มีที่ถูกขโมยไปก่อนหน้านี้อีกด้วย
คือที่ไปเจอที่มันตกอยู่ในป่าเนี่ยที่โดนขโมยไปเนี่ย
บอกว่ามีของเธอของหลานสาวแล้วก็ของผู้สูงอายุในบ้าน
ของผู้สูงอายุคุณยังไม่เว้นอะ อะไรเนี่ย ไอ้โจรคนนี้มันยังไงเนี่ย ค่ะ แหม
คือหัวขโมยแอบมาก่อเหตุในช่วงกลางคืนแน่ทุกคนเชื่อว่าแบบนั้น
แล้วก็จะมาในช่วงที่ไม่ค่อยมีคนอยู่
แล้วที่สำคัญอย่างที่เล่าไปเบาะแสสำคัญคือ
มาปั๊บหมามันไม่เห่า
เหมือนหมามันคุ้นอย่างนี้ไหมก็เลยไม่เห่านะ ฝากไปยังคุณตำรวจนะครับเร่งตามคนร้ายให้ได้ ขโมยแต่ชุดชั้นในผู้หญิงเหรอคะ ชุดผู้ชายตากไว้ยังอยู่
ผู้ชายยังอยู่ คือบางทีเดี๋ยวนี้นะบางทีบาง ข่าวผมเคยอ่านอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยชุดชั้นในชายบางทียังโดนขโมยเลย เออ แหมเออ เออ ใช่ต้องบอกงี้ ค่ะ